สนับสนุนโดยซานตาเฟ่เสิร์ฟความสุขทุกสถานี กลับมาที่รายการกับข้าวแม่กันต่อนะฮะ นอกจากสูตรเด็ดสุดแซ่บกับข้าวของแม่ซุปตาที่มาโชว์ในรายการแล้ว ที่ขาดไม่ได้เลยและเป็นสีสันอีกช่วงของรายการกับข้าวแม่นั่นก็คือ ขนมหวานของแม่เรียงและแม่
ที่ทำเมนูขนมไทยอร่อยๆให้คุณแม่ลูกซุปตาได้ชิมกันตลอด
ซึ่งในวันนี้เราได้รวบรวมสูตรเด็ดขนมหวาน
และวิธีการทำของทั้งสองแม่มาให้ดูกันอีกครั้งด้วยครับ
มาเริ่มกันที่เมนูขนมโคสูตรปักใต้ หรือขนมต้มที่ทุกคนรู้จักกันดีนั่นเองนะฮะ
ส่วนผสมขึ้นอยู่ตรงนี้แล้วครับ
ต้องขูดไอ้เปลือกนี่ออกทำไมไม่ขูดออกแล้วขูดแล้วเปลือกเนี่ยมันจะร่วงใส่เนื้อมะพร้าว
มันจะเกลี้ยงอย่างเงี้ยเวลาเราขูดมะพร้าวแล้วไอ้กาง
นี่มันจะได้ไม่ร่วงใส่เนื้อมะพร้าว
แม่ขูดไม่ต้องถึงกะลาใช่ไหม อ่า ไม่ถึง ค่ะ

แดงแดง จ้ะทำไมไม่เรียก ออกแดงแดง
ขนมต้มเราไม่เขาเขาไม่เรียกขนมโคหรอก ทางใต้ก็เรียกขนมโคค่ะ อ๋อแต่
บ้านฉันเขาจะเรียกขนมต้ม แม่ขนมโคตาใช้ใส่อะไรอะ อืม ใส่น้ำตาลน้ำตาลปี๊บ ของเองใช้อะไร อ๋อ
ส่วนขั้นตอนการทำขนมโคก็เริ่มจากนำแป้งข้าวเหนียวมาผสมกับน้ำเปล่านะครับ
ต้องระวังอย่าให้แป้งแฉะหรือว่าแห้งเกินไปฮะ
เมื่อนวดแป้งเนียนและไม่ติดมือแล้วก็ถือว่าเป็นอันใช้ได้
จากนั้นปั้นแป้งเป็นแผ่นแบนๆนะครับ
นำน้ำตาลปี๊บที่ปั้นเป็นก้อนเล็กๆสำหรับทำไส้เนี่ยมาใส่ตรงกลาง
ห่อด้วยแป้งแล้วก็ปั้นเป็นลูกกลมๆ
ตั้งน้ำให้เดือดปุดๆเลยนะครับนำแป้งที่ปั้นเสร็จแล้วไปต้ม
เมื่อขนมสุกแล้วจะลอยขึ้นมาเราก็ใช้กระชอนตักขึ้นฮะ
แม่เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะฮะ

ขนมโคโบราณสูตรปักใต้ที่หากินไม่ง่ายเลยครับ
ขนมหวานเมนูต่อไปก็คือ บัวลอย
ส่วนผสมมีดังนี้ครับ
นวดแป้งก่อนทำขนมบัวลอย

แต่แป้งไม่ติดมือมันใช้ได้แล้วไม่เอาแล้ว

โอ้แม่ทำเสร็จแล้วมั้งเนี่ย เสร็จ

เอาเอาลูกพอดีสิขนาดนี้นี่กินได้เต็มคำ

ไปลวกกันแล้ว ขมไม่ขมมันเหมือนกันหมด

ขั้นตอนต่อไปก็คือการนำแป้งไปต้ม
แล้วก็ทำน้ำกะทิต่อได้เลยครับ

น้ำตาลใส่มันก็เสร็จแล้วอะ

ใส่เกลือหน่อยนึง
รอกะทิเดือดทำง่ายจะตายบนตัวลอย

ว่าต้องเราต้องค่อยคนไม่คนแล้วมันติดตูดหม้อ
เอาละพอดีเลย
ว้าว ขนมบัวลอยทำง่ายจริงๆ
อย่างที่แม่เล้งบอกเลยนะเนี่ย
เมนูต่อไปเป็นขนมหวานแบบไทยๆ

ส่วนผสมมีดังนี้ครับ

เราก็จำก็มา
ฟักทองทำไว้แล้วแช่น้ำปูนไว้

ฟักทองเนื้อเขียวๆมันมันดี

นี่เนื้อมันจะออกเขียวๆนี่เขียวๆเหลืองๆนี่ถ้าแด
เหลืองเลยมันไม่มันหนูแม่เนาะ อ่า มัน

ตอนการทำก็ไม่ยากเลยนะครับ เริ่มจากตั้งกะทิให้เดือด
แล้วใส่เกลือลงไปปรุงรสเล็กน้อย
จากนั้นนำฟักทองที่แช่น้ำปูนใสใส่ตามลงไป
แม่เคล็ดลับสำคัญที่พระพันปีบอกไว้ก็คือ
การที่นำฟักทองไปแช่น้ำปูนใสก่อนนี่ก็เพราะว่า
เวลานำไปต้มฟักทองจะได้ไม่เละยังไงล่ะครับ
พอต้มฟักทองใกล้สุกแล้ว เราก็เติมน้ำตาลทรายตามลงไปได้เลย
แล้วก็คนให้น้ำตาลละลายซะหน่อยนะฮะ
หลังจากนั้นก็รอให้น้ำกะทิเดือดอีกรอบหนึ่ง
ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้ว
มาต่อกันที่ขนมหวานของไทยอีกเมนูนะฮะ
นั่นก็คือขนมค่อมหรือขนมใส่ไส้
ส่วนผสมขึ้นอยู่ตรงนี้แล้วครับ
ตากไปตองห่อมันจะได้นิ่มลูก

กวางสีขาวขึ้นลูกมันจะได้นิ่มเร็ว
ไปย่างก็ได้แต่อันนี้ตากแดดดีกว่า
ที่แท้ก็เป็นเคล็ดลับของการเตรียมใบตอง
สำหรับห่อขนมนั่นเองครับ
ต่อไปเรามาดูขั้นตอนการทำขนมค่อมกันเลยนะฮะ
เริ่มจากนวดแป้งข้าวเหนียวกับน้ำให้เนียนเป็นเนื้อเดียวกัน

หลังจากนั้นก็จะมาผัดไส้ขนมครับ
เริ่มจากละลายน้ำตาลปี๊บกับน้ำให้เข้ากัน
ใส่มะพร้าวขูดลงไปผัดนะครับ
ตามด้วยถั่วลิสงคั่วตำพอหยาบๆ
จะได้ทำให้ไส้ขนมเนี่ยมีกลิ่นหอมฮะ
เสร็จแล้วเนี่ยผัดต่อไปให้ไส้ขนมแห้งลงอีกสักนิดหนึ่ง
แล้วนำไปตั้งพักไว้ให้เย็นนะครับ
โดยจะใช้แป้งข้าวเจ้าผสมเกลือนะครับ ตามด้วยน้ำกะทิ
ละลายส่วนผสมทั้งสามอย่างให้เข้ากัน

ก็เป็นอันเสร็จขั้นตอนต่างๆครับ
ทีนี้ก็ถึงขั้นตอนการห่อแล้วนะฮะ

ใส่ ถั่วกับมะพร้าวขูดน้ำตาลปี
บ้านแม่เรียกยังไง เนี่ย

นวลเขาใส่อะไรมั่งนะแม่
ใส่น้ำตาลแล้วก็ใส่น้ำกะทิ
แป้งข้าวเจ้า เกลือ

ใส่กะทิน้อยมัน จะไม่ อร่อยบางคน
นี่จำพิเศษไว้เดี๋ยวเราจะเอาไปเนื่องหนึ่งเดียว
ห่อเสร็จแล้วก็นำไปนึ่งประมาณ ยี่สิบ นาที

หรือขนมใส่ไส้ที่แสนอร่อยแล้วล่ะครับ
และมาต่อกันที่ข้าวต้มมัดนะฮะ
ทั้งสองแม่เลือกใช้ข้าวเหนียวดำฮะ มาที่ส่วนผสมอื่นๆก็ตามนี้เลยครับ
ห่อ ข้าวต้มมันต้องเช็ด ใบตองให้เอี่ยมไม่เช็ดก็มันเปื้อนนะสิ ตองมัน เปื้อน
สูตรข้าวต้มมัดของแม่เล้งก็ง่ายมากๆเลยนะฮะ ไปดูขั้นตอนแรกกันเลย
เริ่มจากเอาน้ำกะทิไปเคี่ยวไฟอ่อนๆ ใส่เกลือ น้ำตาลทรายคนไปเรื่อยๆให้ละลายนะ
จากนั้นนำข้าวเหนียวดำที่เตรียมไว้ไปล้างและซาวน้ำให้สะอาดเลยนะครับ เทน้ำออกก่อนนำไปใส่ลงในกะทิที่เคี่ยวไว้
กวนไปเรื่อยๆครับ จนข้าวเนี่ยแห้งและเหนียวได้ที่ก็ปิดไฟยกลงพักไว้ให้เย็น
มาถึงขั้นตอนการห่อนะครับ ตักข้าวใส่ใบตองที่ตัดเตรียมไว้ ใส่กล้วยแล้วก็ห่อปิดด้วยใบตอง
จากนั้นนำตอกมามัดประกบกันนำไปนึ่งให้สุกนะฮะใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ

และวิธีการทำขนมไทยที่ทำได้ง่าย

ละฮะทำเสร็จแล้วก็ต้องชิมใช่ไหม

เขาเรียกว่าขนมโคบ้านพี่

ก็ลองเลยแล้วกันนะครับ อร่อย อร่อยตรงที่

เขามีความเค็มมีความมันมีความหวาน

อะไรแม่ขา บวชชีฟักบวชชีฟักทอง
อันนี้ได้ไหม เก่งเก่ง แกงบวชนั่น

กันเขาเขาเขาเรียกคนละอย่าง ไงพี่เอก โอ้ยน่าทานมากค่ะ หอ มมากเลยค่ะ อืมอันนี้อ

ไม่หวานมากแล้วก็มีรสเค็มนิด

แป้งเหนียวก็นิดหน่อยมัน มันจะไม่ ปิ้นอ อก อร่อย มากๆ เลยอืม มันเนาะ อืม มันไม่หวาน ด้วย แป้งก็เหนียว ไส้ก็เหนียว
แม่เลี้ยงจ๋าเนี่ยขนมเนี่ยแขกรับเชิญเราบอกอร่อยแม่รู้สึกยังไง
พักกันสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาชมความน่ารักความอบอุ่นของคู่แม่ลูกซุปตากันต่อนะครับ